ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สำเร็จเสร็จสิ้นไปอย่างนุ่มนวลค่ะ

ไม่มีเธอจะบอกรักใครของคุณหญิงทิติการนะครับ

โด่งดังไม่น้อยกว่าชุดแรก

ซึ่งมีเพลงไม่มีเธอจะบอกรักใครเป็นเพลงลูกทุ่งป๊อป

ทำนองในคุณเรืองยศพิมพ์ทองครับ

พี่เป๊กเห็นน้องวาวแบบแสดงทาท่าดีใจ

คุณวาวร้องได้หนึ่งแสนบาท

เย้

แต่โลกมันเปลี่ยนไปก็ต้องมีความเข้มแข็งบ้าง
ผู้หญิงสมัยนี้จะให้มาเรียบร้อยอยู่บ้าน

มาถึงเพลงที่สามกันล่ะ

โอ้โหผิดกับเพลงเมื่อกี้นี้

ถ้าเป็นเนสนี่น่าจะร้องพริ้วเลยไหมคะเพลงนี้

ถ้าเพิ่งแบบฟังมาสองสามวันนี้จะร้องไม่ได้เลย

เจ้าตัวเป็นคนบอกอารมณ์ยากทีเดียวยังไงครับเพลงนี้

ทบทวนค่ะ เพราะว่าเพลงนี้คือ
เวลาหนูไปร้องโชว์เวลามีงานที่บ้านเนี่ย

ใช่ค่ะมันเร็วแต่ก็เมื่อกี้ลองทบทวนแล้วก็โอเคอยู่ค่ะ

ตอนนี้มาตัดสินใจกันเลยนะครับ

เพลงที่สามมูลค่า

ตกลงจะเล่น

เล่นค่ะ เล่นนะครับ

แต่ปรากฏว่าเป็นเพลงที่เธอใช้ร้องบ่อยมาก

เขาจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ยังไง

ไหนลองยกมือสิคะอ่าทุกคนบอกไม่ใช้หมดเลย

แล้วก็ปากน้อยๆของน้องวาวครับอาจจะงับไม่ทัน

เผื่อจะเปิดได้แผ่นป้ายลดความเร็วลงมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะคุณคะ

อันนี้ไม่ได้ขับรถขึ้นเหนือนะคะคุณ

อยากให้ใช้นะเพื่อกันไว้ก่อน กันไว้ก่อน

ฮะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับวาวแล้วนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ

ไม่ใช้นะครับเพราะว่ามั่นใจนะครับ

ตอนนี้เนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะ
ในเพลงที่สองนี่สะสมมาคือ
ร้องผิดนี่จะเหลือครึ่งหนึ่งคือห้าพันบาทแต่ถ้าทำสำเร็จสองหมื่นบาทรับไปเลยนะครับ
พร้อมนะ เอาละครับมาดูกันเลยนะครับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลงมาครับ

แต่ในใจต้องกะว่าสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน

ทุบทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
โดนยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถาน
ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย
อย่าไปมัวเกรงใจถ้ากะเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
ไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนัก
ระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลัก
ก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมหลัวและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหัก
พวกเราโยโย่แฟนขบานอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้นะ โอ้โห ฟังแล้วร้องยากจริงๆเพลงนี้ ทั้งมีทั้งแรปมีทั้ง มีแรป
แหล่นะ ดีดี สุขุมคัมภีรภาพมาก นี่ร้องได้ดีนะ ชอบการเต้นที่แบบ ยืนเต้นบน ตอไม้ก็ได้
ไม่เปลืองพื้นที่ ประหยัด พื้นที่แค่นี้ ประหยัดมากน่าเอ็นดูอย่างเงี้ยเคยไหมเคยแบบดื้อสุดแหละในชีวิตของเราเนี่ย

ไม่ค่อยค่ะเพราะหนูไปไหนก็ไปกับพ่อกับแม่

ดูนะดีจังเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่

เนอะดีรับหนูไปเลี้ยงสักสองสามอาทิตย์ไหมคะ
อยากดีอย่างนี้มั่ง

แม่บอกว่าให้พี่เป๊กกี้ไปแบกแอร์

ได้นี่เราสูงนี่ส่งถึงส่งถึง

ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะทางด้านล่างนี่
คุณตั้มเป็นไงบอกให้ใช้ตัวช่วย

สามารถงับงับงับงับงับได้พอดี